แล้วกระตุกหรือว่ากระชากเราจนล้มพร้อมเก้าอี้ล้มหงายหลังตึงเนี่ย

ถ้าหากว่าลูกหลานเราโดนแบบนี้จะรู้สึกยังไง

ชื่อภูมิภูมิใจเย็นภูมิใจเย็นหลังจากที่น้องคนที่โดนคุณครูเข้ามาล็อกจากข้างหลังอะฮะ แล้วกระตุกกระชากจนน้องหงายหลังล้มตึงพร้อมกับเก้าอี้อะน้องลุกขึ้นมาอาจารย์ทำอย่างนี้ได้ไง คุณครูบอกว่าอ้าวก็เธอไม่ยอมทำงานอะ จนเพื่อนต้องบอกว่าเฮ้ยภูมิใจเย็นๆนะใจเย็นๆไม่เอาไม่เอา เพอืม อืม ราะไม่รู้ว่าถ้าไม่ห้ามเหตุการณ์หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะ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
ล็อกคอน้องภูมิน้องภูมิเนี่ยเรียนอยู่ชั้นมสองโรงเรียนแห่งนี้ครับ
น้องตั้งสติลุกขึ้นมาแล้วถามเลยครูทำแบบนี้ได้ยังไง
ผมจะทำงานแล้วครูก็เลยสวนกลับมา
ก็เองไม่ทำงานนี่แล้วมีการโต้เถียงกันแบบในคลิป
ท่ามกลางเพื่อนที่รู้สึกว่าเฮ้ยต้องห้ามแล้วมาคุเหลือเกิน
หลังจากเพื่อนพาน้องภูมิออกไปสงบสติอารมณ์นอกห้องเรียนนะครับ
มิ้วคุณผู้ชม น้องภูมิโทรแจ้งแม่

แม่เนี่ยอยู่ทุ่งนา เลี้ยงควายอยู่
ทันทีที่แม่รู้ปั๊บเนี่ยแม่ใจไม่ดีเลยรีบมาเลย
แล้วแม่ก็ส่งเรื่องนี้ให้กับลุงน้องภูมิได้รู้ด้วย
ลุงเองพอเห็นคลิปปั๊บรีบมาที่โรงเรียนเลย
แล้วอารมณ์ดุเดือดเกิดขึ้นแบบนี้ฮะ

คือแม่เองก็เจ็บปวดเห็นลูกเจอแบบนี้เพราะเห็นคลิปไง
ลุงเองพอเห็นนี่โมโหและเดือดดานมากนะครับ
ก่อนที่จะมีภาพอารมณ์ปะทะกันแบบในคลิป
เหมือนกับว่าฝั่งคุณครูเองก็ไปตามเพื่อนนักเรียนในห้อง

ลูกหลานคุณไม่ยอมทำงานผมสั่งแล้ว
ทางผู้ปกครองเขาก็โมโหเขาก็มองในลักษณะที่ว่าแบบนี้มันรุนแรงเกินไป

ทั้งสองคลิปเหตุการณ์นี้ถูกนำมาโพสต์นำมาแชร์กันครับ

ในการร้องเรียนอยากจะให้ตรวจสอบ

คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก

บอกว่าวันที่เกิดเรื่องคุณครูสั่งงานกลุ่ม
น้องภูมิก็ยอมรับตรงว่าน้องเป็นคนเรียนไม่ค่อยเก่ง
ก็เลยนั่งรอรอว่าเพื่อนทำยังไงเดี๋ยวขอดูหน่อย
ระหว่างนั้นก็กดโทรศัพท์ค้นหาข้อมูลทางอินเตอร์เน็ตไปด้วย
จู่คุณครูเข้ามาข้างหลังแล้วมากระตุกจนน้องล้มกระชาก
น้องล้มหงายหลังพร้อมกับเก้าอี้แบบในคลิป
แต่น้องบอกผมตกใจมากไม่คิดว่าครูจะทำขนาดนี้
และยังรู้สึกเจ็บบริเวณต้นคอถึงช่วงหัวอยู่เลย
หลังเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนหลายคนบอกว่าเคยถูกครูคนนี้ทำร้ายเหมือนกัน
น้องมีคำถามว่าถ้าสมมุติผมเป็นอะไรหนักมากกว่าที่ที่เห็น
ใครจะรับผิดชอบครูจะรับผิดชอบไหวไหม
นี่โชคดีว่าน้องไม่ได้บาดเจ็บอะไรเยอะแต่ก็ยังปวดต้นคอนะฮะ
แม่ของน้องบอกว่าหลังเกิดเรื่องครูคนในคลิปนี้ยังไม่ได้มาขอโทษเลย
แม่อยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกด้วย
แม่บอกว่าแม้ลูกเนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นเด็กเกเรเด็กดื้อบ้าง

อยากจะถามกลับไปว่าถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหนักและรุนแรงกว่านี้ล่ะ
ครูรับผิดชอบไหวไหม นี่คือหัวอกคนเป็นแม่ครับ พอเกิดลูกเราเป็นอะไรเยอะไปอะเขารับผิดชอบเราไหวไหม อ่าแล้วเกิดไปขึ้นเราเรายอมวันเนี้ยแล้วครูคนนี้ยังสอนอยู่อะ แล้วเกิดไปทำเด็กคนอื่นอีกอะ ก็คือมันก็คือขอโทษจบขอโทษจบ
ฉันยอมรับมาตลอดแหละว่าลูกฉันอะไปโรงเรียนสายมั่งโดดเรียนมั่งมันก็เป็นเรื่องของเด็กผู้ชายอันเนี้ยฉันยอมรับ อ่าไม่ใช่คนดีแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะมาก้าวเล่า
ดูที่ครูตีมันมันยังไม่ต่อยเลยถ้าเป็นคนอื่นเข้าต่อยไปแล้ว
แม่บอกว่าก็ยอมรับว่าลูกแม่ไม่ได้เป็นคนดีอะไร

ครับผมในอำเภอพรานกระต่ายเชิญผู้ปกครองของน้อง ภูมิ เนี่ยนะฮะเป็นไง นะแม่
มาพูดคุยกันเพื่อร่วมหาทางออกกับทางสถานศึกษา
ผอโรงเรียนผอทวินบอกว่าหลังทราบเรื่องไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงทันที
รับว่าวันที่เกิดเหตุยังไม่ได้คุยกัน
เพราะผู้ปกครองก็อารมณ์ร้อนด้วยในวันนั้น
แต่หลังจากนั้นได้ส่งคณะกรรมการไปพูดคุยสอบถามในเบื้องต้น
ส่วนครูคนที่ก่อเหตุในคลิปเนี่ยนะฮะครูผู้ชายคนนั้นเนี่ยอยากจะไปขอโทษเหมือนกัน
แต่ว่าก่อนหน้านี้ผู้ปกครองเองยังไม่พร้อม
ในขณะที่น้องภูมินั้นครูประจำชั้นมีข้อมูลบอกว่า
พฤติกรรมของน้องพลูมที่ผ่านมาจะเงียบ
อาจจะไม่ค่อยสนใจเรียนเท่าไหร่นักก็จะถูกหักคะแนนเรื่องมาสายบ้าง
แต่ไม่ได้มีพฤติกรรมก้าวร้าวกับครูที่มาสอนหนังสือ

เดี๋ยวจากนี้ไปลองดูครับว่าผลการตรวจสอบแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร

ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานให้ทราบฮะ